แล้วก็พยายามจะหาอะไรก็ได้ที่หนึ่งกินป้องกันกินรักษา

ก็ทำให้เป็นช่องว่างให้เกิดยาปลอมแล้วก็นำเข้ายาปลอมมานะฮะ
เจ้าหน้าที่วางแผนจับกลุ่มผู้ลักลอบจำหน่ายและสถานที่ผลิตยาฟาวิพิราเวียครับ
นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรชุดตรวจโควิดปลอม
ยึดของกลางเนี่ยนะครับมูลค่ากว่าสามล้านบาททีเดียวครับคุณผู้ชมฮะ
นี่เป็นของกลางนะครับที่วางอยู่ด้านหน้าการแถลงข่าวเนี่ยครับ
มูลค่ากว่า สาม ล้านบาทที่ตำรวจปคบนะครับจับกลุ่มได้
แล้วเอามาแถลงร่วมกับอย. ภายหลังพบการกระทำความผิดขายยาและผลิตภัณฑ์โดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยของกลางนะครับมีอะไรบ้างมียาฟาวิพิราเวียครับผลิตภัณฑ์สมุนไพร
แล้วก็ชุดตรวจโควิดสิบเก้าซึ่งตำรวจตรวจพบการกระทำความผิดทางออนไลน์
จึงติดต่อล่อซื้อ แล้วก็ขยายผลนะครับจนทราบว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวถูกส่งมาจากรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในตำบลบ้านใหม่หนองไซอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วครับ
จึงนำหมายสารเข้าตรวจค้นแล้วพบว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ
ใช้เป็นที่เก็บยาฟาวิพิราเวีย สองพัน เม็ด ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย แคปซูลนะฮะ
ชุดตรวจโควิด สิบเก้า หกพันหกร้อย ชุด เจ้าหน้าที่ยึดของกลางแล้วก็จับกลุ่มนางสาวยุวดีนะครับ
แสดงตัวเป็นเจ้าของแล้วเธอก็สารภาพบอกว่า
ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนั้นนะครับมีไว้เพื่อขายทางออนไลน์ให้ประชาชน
มีในทุนจากประเทศเพื่อนบ้านนะฮะนำเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาตินะครับ
เจ้าหน้าที่จึงนำผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน
เพื่อขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการต่อไป
คุณผู้ชมครับออยย้ำเตือนนะครับว่า
ยาปลอมเนี่ยมันจะไม่มีตัวยาสำคัญนะครับไม่มีคุณภาพ
แล้วคนที่กินเข้าไปก็จะเสียโอกาสในการรักษามากกว่า
แล้วก็อาจจะได้รับสารอันตรายนะฮะจากสารปนเปื้อนด้วย
เรื่องของยาฟาวิพิราเวียนะครับที่เป็นยาสำคัญในห่วงเวลานี้นะฮะ
และเป็นที่ต้องการมีความจำเป็นมาก
สำหรับผู้ป่วยใครที่ แหม่ต้องบอกว่าเตรียมตัวไว้ก่อนก็ดี
หาช่องทางนี้เอาไว้นะครับเผื่อวันหนึ่งเคราะห์ร้ายป่วยขึ้นมา
โรงพยาบาลสิริราชนะครับให้บริการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ถ้าอ่านไม่ทันจดไม่ทันแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ
แล้วไปคลิกลงทะเบียนแล้วกรอกข้อมูลในแบบฟอร์มจนเสร็จ

ศูนย์พักคอยโรงเรียนวัดสุวรรณารามวิทยาคม
ซอยจรรย์สนิทวงสามสิบสองในวันรุ่งขึ้นได้เลย
ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาครับ ค่ะ